ก็คือมีลูกเนี่ยนะฮะ

ที่เสียชีวิตไปถึงห้าคนนั่นน่ะ
ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนกับมีสัมภเวษี
มีวิญญาณร้ายมาเอาชีวิตลูกของเธอไป
หมอปลารู้สึกผิดมาก
ที่ไม่สามารถช่วยลูกคนล่าสุดได้
ก็เลยเดินทางไปหาเธอคนนี้ครับ

เผื่อบางคนไม่ได้ดูข่าวนี้เมื่อวันก่อน

เป็นคุณแม่ที่มีลูกทั้งหมดเจ็ดคน
แต่เสียชีวิตไปถึงห้าคนนะ

บอกว่าที่เสียชีวิตไปนะก่อนที่ลูกจะเสียชีวิต
มักจะฝันเห็นผีแม่เท่า
หาบเงินหาบทองมาแลกชีวิตของลูกเธอ
แล้วเมื่อฝันแบบนั้นทีไรลูกน้อย
เนี่ยฮะ แบบนี้เสียชีวิตทุกทียังแบบเบาะอยู่เลย
แต่ได้รับการช่วยเหลือกับหมอปลามาแล้วอยู่ครั้งสองครั้ง
ก็คือมาช่วยจนลูกสองคนเนี่ยตอนนี้มีชีวิตรอดเติบโตขึ้นมาได้
แต่ก่อนที่จะสองคนนี้รอดแต่เสียตายไปแล้วห้าคนแล้วนะ
โอ้โหน่าเศร้าอยู่เหมือนกันนะฮะเอาหมอปลาลงพื้นที่
ไปเจอกับคุณกิ๊กตามภาพที่เห็นนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เริ่มต้นวางไว้ก่อนเรื่องของความเชื่ออะไร
ไปพูดคุยให้กำลังใจตัวคุณแม่ก็คือคุณกิ๊กก่อนนะครับ
อะหมอปลานะฮะเขาเนี่ยบอกตรงว่ารู้สึกเสียใจมาก
ที่ไม่สามารถช่วยเหลือน้องพรีมคือลูกคนสุดท้อง
คนล่าสุดเนี่ยช่วยเอาไว้ไม่ทันเพราะว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบเก้าวัน
หมอปลาเลยต้องลงพื้นที่ไปแบบนี้
แล้วไม่ได้ไปกันแค่ชุดเดิมแล้วตอนนี้
เห็นหมอปลาบอกว่ามีเพิ่มเติมสมาชิกมา

ลงไปพร้อมกับฝาแฝดของหมอปลา เพิ่งจะรู้หมอปลามีฝาแฝดด้วย ไป ใครคะ คือใครอะ
ก็พานางสาวกิ๊กไปด้วยก็พากันไปที่ป่าช้า
ฝังศพของน้องพรีมลูกสาวของคุณกิ๊ก
ที่มีอายุได้เพียงแค่ยี่สิบเก้าวันที่ผมบอก
นี่ฝังเอาไว้ตรงนี้

ก็จะนำอิดบล็อกมาก่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมชาปูนผนึกเอาไว้
ตรงนั้นเนี่ยหมอปลาบอกแบบนี้ว่าเมื่อทำเป็นแบบนี้เอาไว้แล้วเนี่ย
ถือว่าทำผิดวิธีนะ
ก็คือต้องนำร่างของเด็กขึ้นมาแล้วนำไปขุดหลุมใหม่

ประมาณนั้นครับน้องไปตองคุณชิสา
ครอบครัวของนางสาวกิ๊กก็อนุญาตนะ
ให้ทางหมอปลาทำพิธีแบบนี้
แต่ครอบครัวอนุญาตอย่างเดียวไม่พอมันเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพถูกไหม
ต้องไปขอทางเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่อำเภอสายโยก
รวมไปถึงขอทางวัดเจ้าวาดอะ
ซึ่งทุกท่านเขาก็อนุญาต
เพราะว่าอยากจะให้ ญาติของผู้เสียชีวิตผู้วายชนเนี่ยนะ
ได้สบายใจอะ ทุบเลยฮะทำแบบนี้ค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะแล้วก็ค่อย หมอปลาทุบแล้ว

หมอปลาทำพิธีไปเนี่ยก็จะมีพี่น้ำฟ้าคอยช่วยเหลือแล้ว
นั่นหมอปลาที่มาเป็นตัวเรียนแบบ

แต่ในช่วงทำพิธีคุณเห็นไหมนี่คือความเศร้าจริง

คนที่มาช่วยหมอปลาอีกคนก็คือพี่น้ำฟ้า

ไปที่ป่าช้าอีกวัดหนึ่ง
ซึ่งระหว่างทำพิธีอย่างที่ผมบอกมันเป็นความเสียใจจริงคุณพ่อคุณแม่
พอได้เห็นร่างของลูกที่ไร้วิญญาณร้องไห้ร้องไห้แบบร้องไห้ไม่หยุดจริง
คุณผู้ชมฮะเดินทางกันไปถึงอีกวัดหนึ่งที่เขาจะไปทำพิธีให้มันถูกต้อง
เขาว่าอย่างนั้นนะก็ขออนุญาตทางเจ้าอาวาสด้วยในการนำศพไปฝังในป่าช้า
ซึ่งหมอปลาได้ลงมือขุดหลุมเองขุดหลุมโดยทันทีเลยฮะ
แต่พอขุดไปได้แป๊บเดียวยังไงหมอปลาหมอปลาอีกคนนึงอะ
ที่เป็นหมอปลาเลียนแบบ หมอปลาอีสาน หมอปลาอีสาน
บอกเอางี้ต้องมาขุดแทนเลย เพราะว่าเหมือนหมอปลาตัวจริงแบบไม่ไหวไม่ ไหวทำไมอะไม่ไหว แล้ว
ก็เลยให้หมอปลาอีสานมาขุด ขุดหลุมแทนแล้วก็ฝังร่างน้องพิมเอาไว้ตรงนี้ครับ
เสร็จสิ้นพิธีนะครับคุณผู้ชมฮะหมอปลาเนี่ยก็ไปที่บ้านของนางสาวกิ๊กฮะ
แล้วก็ทำพิธีสื่อวิญญาณด้วยเขาเขาบอกว่ารู้เลย
มีสัมภเวสีสิงร่างนางกิ๊กอยู่ ระหว่างทำพิธีเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเนี่ย อุ้ยเหรอ
ตัวคุณแม่เนี่ยนะมีอาการสั่นเกร็งสักพักหายเป็นปกติ
คือมันลักษณะมันสลับไปสลับกันมาแบบ นี้ครับหมอปลาก็เลยนำสายสิญจน์ออกจากหัวของนางสาวกิ๊ก ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมนต์ไปพรมที่ข้างบ้านซึ่งเป็นจุดที่ญาติญาติฝันเห็นน้องน้องพรีม
ถูกหญิงแก่เอาโซ่มาล่ามเอาไว้และจะพาไปนรก
นั่นคือสิ่งที่เห็นในความฝันฮะคือพอได้รับทราบข้อมูลพวกนี้
ญาติคงไม่สบายใจหรอกความเชื่อว่าไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
หมอปลาบอกว่าเคยช่วยเหลือเคสนี้มาแล้วเมื่อแปดปีก่อนเขารู้จักกันเป็นอย่างดี
ก็เลยมีลูกเนี่ยที่รอดชีวิตมาสองคนไงนี่แหละฮะ
ส่วนวิญญาณแม่เท่าที่มาเข้าฝันหมอปลารู้ไหมมันมาจากไหนอะไรยังไง
เขาบอกอย่างนี้ว่า วิญญาณแม่เท่าที่มาเข้าฝันที่เอาชีวิตลูกสาวหรือว่าลูกชายไปเนี่ยนะ
เพราะว่าแม่ของนางสาวกิ๊กไปรับขันห้ามาจากหมอผีรายหนึ่งแล้วนำกุมารพญาครุฑมาบูชา
แต่แล้วพ่อของนางสาวกิ๊กเมาเมาแล้วไปทำลายรูปปั้นทิ้งทำให้ของเนี่ยมันกลับมาจองเวรนั่นไง

เอางี้ละกันถ้าเชื่อว่าสิ่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวิญญาณร้ายมาทำลายครอบครัวนี้แล้วก็
หมอปลาจัดการเลยทำพิธีผูกวิญญาณแม่เท่านั่นแหละไม่ให้มารบกวนครอบครัวอีก
แล้วหมอปลาก็บอกว่าเขาได้ทำพิธีซื้อครอบครัวของนางสาวกิ๊กทั้งเจ็ดคนมาเป็นครอบครัวของหมอปลาเป็นที่เรียบร้อย
คือซื้อในทางความเชื่อนะคุณผู้ชมเพื่อจะได้แบบมีเหมือนกับว่า

ใช่แล้วเป็นหมอปลาเนี่ยที่จะมาคอยคุ้มครองไปลองฟังหมอปลาเล่าถึงเรื่องนี้หน่อยฮะ
ผมมั่นใจว่าไม่มาเพราะผมผูก และ มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจอีก
คือผมทำพิธีเขาเรียกว่าซื้อ คนในครอบครัวเนี้ยเป็นคนของผม ซึ่งผมเชื่อว่า เนี่ยมันต้องกลัวหมอผีอย่างผม

เขาบอกว่านางสาวกิ๊กยอมรับเลยรู้สึกสบายใจเมื่อหมอปลามาช่วยเหลือ
ตอนนี้เธอไม่รู้สึกหน่วงหรือ
หนักที่ตัวแล้วคือเหมือนกับว่าไม่มีพวกสัมภเวษีมารบกวนเธอแล้ว

ก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วเรื่องของเรื่องอย่างที่แปดปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไป
ผู้หญิงคนนี้คุณกิ๊กเนี่ยเคยให้หมอปลามาช่วยทีนึงแล้ว
ถ้าย้อนกลับไปแปดทีที่แล้วหมอปลายังไม่อยู่ตามหน้าสื่ออย่างนี้เลยนะ

แต่ว่าตอนนั้นหมอปลาไปช่วยแล้วคือลูกเขาก็รอดชีวิตถึงสองคน
ใช่พอมาครั้งนี้มาช่วยอีกถึงแม้ว่าจะไม่ทันคนล่าสุดน้องพรีมที่เสียชีวิตไปแล้ว

ก็หลังจากนี้ก็น่าจะใช้ชีวิตอย่างปกติแล้วนะคะ